อ่านข่าวมีแต่ข่าวทำให้หัวใจพองโต
อีกหนึ่งคนละกันนะคะน้องสาวดิฉันน้องขวัญอุสามณีคุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะคะ
แถมก็บอกว่าแม่ของน้องขวัญเนี่ยปลื้มมากค่ะ
ว่าคนนี้เป็นคนรู้ใจแล้วหรือยังค่ะ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้

ไปเจอน้องขวัญกับหนุ่มคนนี้เข้าคุณผู้ชม

รูปร่างหน้าตามันจะเป็นทักซิโดอะไรยังไงหรือเปล่า

เอาละค่ะคุณผู้ชม

คลิปนี้ค่ะมีผู้ใช้แอปพลิเคชันติ๊กต๊อกนะคะ

รับหน้าที่เป็นนักข่าวเองเลยนะคะ
เจ้าของคลิปบังเอิญไปเจอน้องขวัญเนี่ยค่ะ

ขวัญตัวจริงตัวเล็กนิดเดียวเอง

เขาก็ชมน้องขวัญกันใหญ่เลยบอกว่าตัวจริงสวยสวยกว่า
ทีวีอีกค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปเนี่ย
คุณผู้ชมชาวเน็ตก็จับจ้องเป็นพิเศษว่า

จะละไม้คล้ายคุณเลขารัฐมนตรี
ที่เป็นข่าวกับน้องขวัญจริงหรือเปล่า
เพราะว่าดูสนิทสนมกันซะละเกินนะคะ
แถมชาวเน็ตยังแห่เข้ามาคอมเมนต์อีกนะคะ
บอกว่าเอ๊ะใช่หนุ่มในข่าวหรือเปล่านะ

เดี๋ยวต้องรอเจอน้องขวัญอีกทีแหละ

แต่ว่าคุณป้าเสื้อสีชมพูนี่ไม่ใช่คุณแม่นะ

พี่คุณพี่ คุณพี่เออนะคะก็เคลียร์ชัด

หัวใจเป็นสีชมพูทั้งวงการแล้วตอนนี้